คุณผู้ชมคะตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้าวันนี้เนี่ยถือว่าลดลง
ขอใช้คำว่าลดลงแต่ไม่ได้เป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจนะ
เยอะอยู่นะยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายนะคะ
ในขณะเดียวกันผู้ป่วยลดแต่ผู้เสียชีวิตดูจำนวนสิคะ
วันนี้สิบห้าศพนครเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตสะสมในสองร้อยสามศพแล้วคุณหมอทวีสินบอกว่า
ตัวเลขลดลงจริงแต่ยังวางใจไม่ได้เพราะผู้ป่วยที่อาการหนัก
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
และที่สำคัญมีคลัสเตอร์ใหม่มาให้จับตาอีกแล้วนะคุณผู้ชม
มีการสั่งปิดหมู่บ้านสามหมู่บ้านนะคะ
โดยเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มคลัสเตอร์งานบวชงานมโนรา
แล้วก็วงพนันที่ถูกเรียกว่าวงสันทนาการ
ในหมู่สี่หมู่ห้าตำบลควนพัง
แล้วก็หมู่ที่สี่ตำบลเสาทงอำเภอร่อนพิบูรณ์ค่ะ
มากกว่าห้าสิบรายแล้วนะคะเกินครึ่งร้อยแล้วนะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคระบาดของจังหวัดเนี่ยนะคะ
เห็นชอบให้ปิดหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านเมื่อสักครู่นี้เลย
โดยการเดินทางเข้าออกต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ
เพื่อที่จะสกัดกั้นแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาด

เจ้าหน้าที่มีการจับกลุ่มลักลอบพนันในพื้นที่ได้อีก สิบสี่ถึงสิบห้า คดี

ยันเจ้าหน้าที่ที่ทำการจับกลุ่มเลยด้วยนะคะ
ส่วนนครพนมเองก็เหมือนกันค่ะ
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมบอกว่า
ถึงแม้ว่าจังหวัดนครพนมจะมีผู้ป่วยจำนวนลดลงแล้วเนี่ย
แต่ก็ยังคงต้องให้ความสำคัญกับสาเหตุที่มาการแพร่ระบาดอยู่
เพราะว่าเกือบร้อยละเก้าสิบของผู้ป่วยในนครพนม
เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงในอำเภอเมือง

และที่สำคัญก็คือมีเด็กอายุ
อายุสิบแปดเที่ยวผับไม่ได้นะคะคุณต้องอายุยี่สิบนะ
แต่มีเด็กอายุสิบแปดเข้าไปเที่ยวในผับ

ตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการสอบสวนอยู่นะคะ

จะดำเนินการตามกฎหมายและอาจจะสั่งปิดถาวรนะคะ

ผู้ประกอบการหลายคนไม่ใช่แค่เจ้าเล็กอะค่ะ
เจ้าใหญ่เองก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ห้างชื่อดังอย่าง คลังพาซ่าอัสดาขออภัยเอ่อคลังพาซ่าจอมสุรางนะคะ

รองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทคลังพลาซ่าจำกัด

เมื่อก่อนเนี่ยห้างเนี่ยเขามีรายได้อยู่ประมาณวันละสองล้าน

เขาบอกเขาแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว
เครือของคลังพาซ่าเนี่ยเขามีห้างอยู่สามห้างนะคะ
คือคลังพลาซ่าอัศดาง คลังพลาซ่าจอมสุราง

ซึ่งได้รับผลกระทบทั้งสามแห่งเลยต้องเลือกปิดหนึ่งแห่ง
พรุ่งนี้ห้างคลังพลาซ่าจอมสุราง
จะปิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ
พนักงานสามร้อยคนได้รับผลกระทบแล้วแน่นอน

ตามกฎหมายแรงงานด้วยนะคะ

ยังเปิดให้บริการตามปกติ
เขาบอกว่าคลังพลาซ่าเนี่ยมันเป็นห้างในตำนานเลยนะ

อยู่มาโอ้โหเมื่อสามสิบปีนี่
เขาบอกว่าเป็นห้างแห่งแรกแล้วก็ทันสมัยที่สุดในอีสานฝั่งนั้นด้วย